คุณผู้ชมไปเที่ยวชมนู่นค่ะ

แอดหาดใหญ่ครั้งที่ห้าแล้วนี่

แน่นอนนะคะว่างานนี้นะคะงานใหญ่ยิ่ง
เพราะว่าขนบอลลูนมากว่าสิบห้าลูก
จากทั่วทุกภูมิภาคทั่วโลก เก้า ประเทศมาแบบนี้เลยดูสิคะ

มีหลากหลายรูปแบบไม่ใช่แค่บอลลูนกลมอย่างเดียวนะ

ถูกต้องเรียกได้ว่าเต็มพื้นที่เลยนะคะ
เพราะว่าเขาจัดอยู่ที่สนามกีฬานะคะ
ที่สนามกีฬาจีรนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
นี่มีเอลวิสขึ้นไปพามอยู่ข้างบนด้วยนะคะ

แล้วก็แน่นอนล่ะค่ะว่างานนี้นะคะเป็นที่จับจ้องรอคอย
ของทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวสงขลา
เพราะบอลลูนที่นำมาโชว์นี้นะคะคุณผู้ชม
มาทั้งจากเนเทอร์แลนด์ ญี่ปุ่น ไต้หวัน บราซิล สเปน
สหรัฐอเมริกาอังกฤษเวียดนามแล้วก็สุดท้าย

นี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะจ๊ะ
เนี่ยค่ะแต่ละลูกอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ
นอกจากจะมีการนำบอลลูนมาลอยแสดงโชว์แบบนี้แล้ว
นี่คุณผู้ชมกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งนะคะ

เป็นการโชว์บอลลูนประกอบแสงสีเสียง

ไม่ธรรมดานะคะจัดหนักจัดเต็ม
แล้วก็ยังมีขบวนพาเรทบอลลูน
เปิดงานกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะ

วันนี้วันที่สิบสองแล้ว
เขาจัดงานวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
ใครอยากจะไปเห็นบอลลูนยักษ์บอลลูนแฟนซี

เขาเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเช้าตั้งแต่เวลาประมาณหกโมงเช้า
ช่วงเช้านี้นะคะจะเปิดให้ลงทะเบียนขึ้นไปได้ด้วยนะ
ส่วนช่วงเย็นถ้าหากใครได้ไป
เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนช่วงสี่โมงถึงสองทุ่มครึ่ง

ซึ่งจะเป็นการแสดงสีสันของบอลลูนนะคะ
ไปกันเลยที่สนามกีฬาจิรานคร

ตอนบนกระเช้าบนบอลลูนอย่างนี้เนาะ

ตอนเย็นเขามีการแสดงแสงสีเสียงกับประกอบกับบอลลูน

ปกติเราเห็นคนแสดงใช่ไหมแล้วก็มีแสงสีเสียง
แต่อันนี้บอลลูน่า
ประกอบแสงสีเสียงจะวุบวับวุบวับขนาดไหน
น่าสนใจมากเป็นบอลลูนที่มาจากนานาชาติด้วยนะคะ
ถ้ามีโอกาสใครอยู่ใกล้เคียงแถวนั้น

ตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะคะ